ตอนนี้พี่ทิศเป้มารออยู่ตรงนี้แล้ว

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

แม่คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับ

ต้องรีดผ้าหรือว่าซักผ้าเอง

ถ้าอยากผ่อนคลายลองดูวิธีนี้ดู
เชิญชมได้เลยครับ

รีดผ้าแบบปกติมันซีเรียส
ขอรีดแบบติ่งเกาหลีกันดีกว่า

โอ๊ยจะรีดเสร็จไหมเนี่ย

Oh no!

ไม่ต้องหงุดหงิดอะไรในการล้างถ้วยล้างชามให้พ่อแม่

ผมทุ่มเทกับครอบครัวโดยตรง

เรายังเด็กเราก็ต้องเรียนรู้กันไป

Okay.

น้องหมาอย่างแชมป์ต้องเติบโตเป็นหมาตัวใหญ่

ผมอยากโตครับ ผมอยากโต

เพราะผมลูกชาวไร่ชาวสวนหวาน
หวานชอบหวานหวานชอบ

แค่พบศพตามาเจอหน้าเธอเท่านั้นก็ฝันละเมอไป
ขอกอดได้ไหมครับตัวเอง

ทำไมทำไมมากอดเขาอย่างนี้ล่ะเขาเขินนะครับ

คุณพ่อช่วยผมด้วยครับ แม่แม่แม่
แหมคุณน้องใจเย็นนะยังไม่โตเลย

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ